รอบนี้มีคุณครูสาวที่จังหวัดนครราชศรีมาเจอหลอนซ้อนหลอนอีกที
หลอนซ้อนหลอนคืออะไรคือแกเก็บภาพ
เก็บภาพคนที่มีแค่ครึ่งร่างได้ฮะ
และที่หลอนซ้อนหลอนก็คือเฮ้ยทำไมไอ้ขานี่มันคุ้นนะ
ขาเราดีกว่า คน เห็นคือเห็นขาตัวเอง เฮ้ยจริง อะ
ขนาดนั้นเลยนะฮะเหตุการณ์นี้บอกอีกทีนครราชสีมา

ประชุมสันทนาการคือจะมีกิจกรรมกิจกรรมต่างๆเนี่ย
คุณครูก็เล่นเหมือนเด็กลูกสงลูกเสือได้ลักษณะแบบนี้
แต่ไปมาเนี่ยมีเพื่อนครู
เพื่อนครูส่งภาพมาให้ครูให้ครูดูว่าเฮ้ย
เธอเธอดูภาพนี้สิแปลกดีแปลกเลยเธอมันหลอนสิ
อย่าใช้คำว่าแปลกนี่คือความหลอนหลอนเพราะอะไร

มีแค่ครึ่งร่างด้านล่างเท่านั้น

ท่อนล่างเท่านั้นครึ่งบนหายไปไหนตอบไม่ได้เหมือนกัน
และคนที่เห็นว่าเธอแปลกดีอ้าวเฮ้ยใช้คำว่ากูในใจ
เฮ้ยขาเราอะนี่มันขาเราเอง
ก็เลยบอกเพื่อนฮะคราวนี้เพื่อนยิ่งตกอกตกใจเข้าไปใหญ่
เลยกลายเป็นเรื่องฮือฮาที่เกิดขึ้น
ว่าไปเจอภาพปริศนาคนแค่ครึ่งท่อนล่างเท่านั้นเอง
แต่หลายคนบอกว่างานนี้มันเป็นไปได้เปล่า

สันทนาการเนี่ยมันจะมียกตัวแบบ เต้นไปเต้นมา
บิดซ้ายบิดขวาเป็นไปได้ไหม
เพราะเห็นเห็นไหมคนหลังเนี่ยก็ก้งโค้งอยู่
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเป็นไปได้ไหมว่าเขาจะก้มลงไป
เดี๋ยวนะ เราเคยก้มเวลาเรายืดเส้นยืดสาย โยโค้งโยคะ ค่ะ
มันก็ต้องเห็นหัวเราโผล่มาระหว่างขาไหม

ถ้าเราก้มเองนะฮะ หรือ เขาก้มมันยังไม่ถึงอะ อือ ฮะ
มันเป็นระดับที่กลางลำตัว

มันยังไม่ถึงแตะพื้นแล้วภาพนี้เก็บภาพมาก่อน
เป็นไปได้อันนั้นก็เป็นไปได้แต่บางท่านบอกว่าเฮ้ยเชื่อ
เชื่อเรื่องนี้ว่าลางไม่ดีอะบางคนจิ้งจกทัก

เชื่อถ้าเป็นแบบนี้คนในโซเชียลมีเดียบอกครูครับ

รีบไปทำบุญสะดอกเคราะห์ซะหน่อยเพราะว่าเรื่องราวแบบนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นง่าย
แล้วมันไม่ได้เกิดได้กับทุกๆคนนะครับกลายเป็นภาพหลอนชวนขนหัวลุกฮะ ค่ะ